เอามาดูต่อกันที่ลูกรักฝั่งลาดพร้าวกันบ้างดีกว่านะคะ
เป็นนางเอกน้องใหม่หน้าใหม่แต่ว่าอยู่ในวงการมาสักระยะแล้ว
อาจจะไม่ได้ดังเปรี้ยงปร่างแต่ถ้าเอ่ยชื่อก็พอรู้จักกันอยู่นะคะ
สำหรับน้องยีนเกวลินนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะออกมาบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าเลิกกันแล้วกับแฟนไฮโซเจ้าของโรงแรมโฟวิง
เป็นลูกชายนะเหตุเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยจะมีมือที่สามอะไรยังไง
ตามข่าวที่เขาลือเขาเมาส์จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปถามน้องยีนเกวลินด้วยนะคะ
รวมไปถึงธุรกิจมะม่วงที่เธอลงทุนปั้นเองเนี่ย
จะเป็นยังไงจะปังหรือเปล่าไปฟังสาวสวยคนนี้เลยค่ะ

คนค่ะ คนก็คือไปได้ดีเลย

ก็นั่นแหละเนาะมันอะไรหลายอย่างมันไม่ลงตัวด้วยค่ะ
แล้วก็ความคิดเห็นไม่ตรงกัน

ก็จะปีแล้วเนอะหรือปีละ

หรือว่าเขามีคนอื่นเราก็เลยเทไปเลย

เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปตามดูไม่ได้อะไรเลยทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย ไปใช่ ค่ะ ก็ปล่อยไปทำงานอย่างเดียว ขอบคุณค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันนะคะกับบทที่เล่นละครกับคุณฟิล์มรัฐภูมิเรื่องพ่อปลาไหลเออก็ดูเข้ากันดีนะคะ
ก็พลิกบทบาทมาเป็นแบบขำร้ายบ้างบางเรื่องก็น่ารักดีเป็นกำลัง